วันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนมากพอสมควรนะ
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่หนุ่มสอนรามเขาออกมาโพสต์ในโซเชียลแล้วว่าเขามีการ
อย่าขาดกับภรรยาคุณติ๊กบริกบาเทอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะ

ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์เนี่ย
ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
คือทันทีที่สื่อมวลชนรู้ว่าเธอจะไปร่วมรายการนะคะ
ก็รีบไปดักรอที่สถานที่ที่ถ่ายทำเลยค่ะ
เพื่อจะไปรอสัมภาษณ์หลังจากรายการจบ
แต่ปรากฏว่าเธอดูเหมือนว่าจะไม่พร้อมสำหรับวันนี้นะคะ
แล้วก็เลือกที่จะหลบหน้าสื่อมวลชนไปออกอีกทางหนึ่ง
ก็เลยทำให้คาดเคลื่อนกันไปก็ไม่ได้สัมภาษณ์กันไป
แต่เธอเปิดใจในรายการถึงประเด็นต่างเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
เรื่องเงินเงินทองทองเธอบอกว่าเธอยอมรับผิดทั้งหมดนะคะ
ว่าเธอแอบนำเงินของพี่หนุ่มสอนรามไปใช้หนี้จริง
ตั้งแต่คราวที่เป็นข่าวใหญ่โตจำได้ไหมตอนนั้นที่พี่หนุ่มบอกว่าเงินหายจากธนาคารไป
สรุปก็คือคุณติ๊กภรรยานี่แหละค่ะเอาไปทั้งหมดสี่แสนบาทนะคะ
สองแสนบาทคือเอาไปใช้หนี้เดิมที่เป็นอยู่
อีกสองแสนบาทคือเกิดจากหนี้ที่เธอเนี่ยไปเล่นการพนัน
เธอไปเล่นพนันเพราะเธออยากจะหาเงินมาใช้หนี้
แต่สุดท้ายมันก็เป็นหนี้อีกอีรุงตุงนังกันไป
เรื่องของทองทองลูกของเธอเธอก็ชี้แจงบอกว่า
จริงแล้วขายไปแค่สามบาทนะส่วนต่างที่พี่หนุ่มบอกขายหมดเกลี้ยงเนี่ยยังไม่หมด
บางส่วนเนี่ยยังเหลืออยู่กับเธอเธอเก็บเอาไว้
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องประเด็นเรื่องของการหย่าร้างกันไป
ตั้งแต่คราวก่อนที่บอกว่ามีการหย่ากันเพราะว่าแก้เคล็ดความจริงก็คือไม่จริงค่ะ
ยอมรับแล้วว่าหย่ากันจริงเพราะพี่หนุ่มโกรธแล้วก็เสียความรู้สึกจากเรื่องเงินเงินทองทองที่เกิดขึ้นกับเธอนี่แหละ
เพราะว่าเธอบอกว่าเรื่องหนี้สินกับสามีเนี่ยเธอบอกสามีไม่หมดทุกอย่างมันก็เลยทำให้พี่หนุ่มเนี่ยโกรธมาก
แต่หลังจากเคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยก็ตกลงกันว่าเอาล่ะจะอยู่กันไปแบบนี้
แล้วเธอคิดว่าเธอสามารถจะเปลี่ยนความรู้สึกอดีตสามีได้เปลี่ยนความรู้สึกพี่หนุ่มได้
กลางรายการเลยนะคะร้องห่มร้องไห้เลยเพราะเธอบอกว่าเธอคิดถึงลูก
และเธอออกจากบ้านมาสิบเอ็ดวันแล้วและดูท่าทีพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยก็จะไม่ให้เธอเนี่ยไปเจอหน้าน้องวีจิเลย
ถ้าหากว่าเธอยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเธอถึงกับร้องไห้แล้วก็ตั้งคำถามเลยว่าเธอจะได้เจอลูกตอนไหน
ถึงเธออาจจะเป็นภรรยาที่ไม่ดีแต่เธอคิดว่าเธอมีประสิทธิภาพพอในการที่จะเป็นแม่ที่ดี
บอกแบบนี้ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่คุณติ๊กออกมาชี้แจงกับประเด็นที่เกิดขึ้น
เรื่องเงินเงินทองอะไรต่างนานาเนี่ยคือพยายามจะปรับกันไปเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอด
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าตั้งแต่ออกมาแถลงข่าวปุ๊บโอ้โหโลกโซเชียล เดือดสนั่นจริงๆนะคะ ก็ต้องตามติดกันต่อไปนะคะ ค่ะ ใช่